คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศนะคะสุดอาลัยค่ะ
ในงานชาปนกิจนางแบบชื่อดังค่ะคุณนุ๊กซี่

เมื่อวานนี้ที่วัดบึงทองหลางต้องบอกว่า
เต็มไปด้วยความอาลัยความเศร้าแล้วก็ความคิดถึงนุ๊กซี่ค่ะ
โดยมีศิลปินนักร้องรวมไปถึงคนในครอบครัวนะคะ
มาร่วมส่งนุ๊กซี่ขึ้นสวรรค์กันมากมาย
ขณะที่พี่ปูแบ็คเฮดค่ะยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
นั่งมองภาพนุ๊กซี่ตลอดเวลาค่ะ
พี่ปูนั้นก็เปิดใจกับพี่นักข่าวนะคะ

แต่พี่ปูค่ะยังทำใจไม่ได้เลย
คิดว่าการสูญเสียครั้งนี้มันเร็วเกินไป
ก็อยากให้น้องนะคะอยากบอกน้องอีกครั้งค่ะ
ว่าไม่ต้องกังวลหรือว่าห่วงอะไรแล้ว
หลับให้สบายแล้วก็ขอให้นุ๊กซี่นั้นไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเพื่อนศิลปินดาราค่ะ
พร้อมกับนำเสียงร้องของนุ๊กซี่นะคะที่เคยร้องเพลงยืนยัน
โดยบันเลงไปพร้อมกับเสียงแซ็กโซโฟนสดเลยค่ะ
ซึ่งจริงในเพลงนี้เนี่ยนุ๊กซี่แล้วก็พี่ปูนั้นตั้งใจไว้ว่า
หากหายดีเมื่อไหร่นะจะกลับมาทำ เอ็ม วี เป็นเวอร์ชั่นใหม่ลง ยูทูบ ด้วยกัน
โดยช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่ปูแล้วก็ครอบครัวนะคะ
ได้นำอัฐิของนุ๊กซี่นั้นไปลอยอังคารที่สัตหีบ
เพราะว่าตอนที่นุ๊กซี่นั้นยังมีชีวิตค่ะชอบมาเที่ยวทะเลมากเลย
บันเทิงไทยรัฐค่ะขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณมิกซี่อีกครั้งด้วยนะคะ
และที่สำคัญค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ
เป็นแฟนกันเหมือนคนในครอบครัวนะคะจะแต่งงานกันอยู่แล้วค่ะ

แต่ยังไงก็แล้วแต่คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะพี่ปูค่ะ
ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ